คุณผู้ชมฮะอันนี้เป็นเหตุสลดใจนะครับ
ที่จังหวัดตากนะฮะเกิดอุบัติเหตุรถกระบะขนของเก่าเสียหลักฮะ
แล้วก็หลุดโค้งไปชนกับรถกระบะอีกคันคุณ
รถกระบะคันนั้นมีครูอาสาที่เดินทางกลับมาจากการสอนเด็กในพื้นที่ห่างไกล
ทำให้คุณครูได้รับบาดเจ็บแล้วก็มีครูที่เสียชีวิตด้วยนะครับ
คุณผู้ชมฮะไปดูเหตุการณ์ตอนที่เจ้าหน้าที่รุดไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บออกมาจากซากรถนะฮะ
โอ้โหเนี่ยฮะนี่ก็เป็นหนึ่งในครูอาสานะครับที่บาดเจ็บนะฮะถูกอัดติดอยู่ภายในตัวรถเนี่ยนะฮะ
นี่ครับเจ้าหน้าที่ก็เร่งนำครูอาสาออกมาจากตัวรถเพราะมันเกิดอุบัติเหตุครับ
รถคันนี้นะฮะชนกับรถกระบะขนของเก่า
เกิดขึ้นที่ถนนสายแม่สอดอุ้มผางช่วงกิโลเมตรที่ ยี่สิบห้า บ้านม่อนหินเหล็กไฟตำบลมหาวันอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับ
เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บห้าคนแล้วก็นี่แสดงความเสียใจคุณ
อาสาท่านหนึ่งคุณอยู่ข้างหลังรถแบบนี้แล้วก็เสียชีวิตนะครับ
ที่เกิดเหตุเป็นถนนสี่เลนตรงนี้ถือว่าเป็นจุดเสี่ยงอันตราย
ม่อนหินเหล็กไฟนะครับแล้วก็เป็นทางขึ้นทางลงเขาแล้วก็อย่างหนึ่งคือมีฝนตกด้วยคุณ

บริเวณไหลทางพบรถกระบะสีขาวมีคอกเหล็กสภาพท้ายรถมีรอยชนอย่างแรงนะครับ
ในรถพบนายหม่องทุนเออายุ ยี่สิบ ปีเป็นคนขับได้รับบาดเจ็บเลือดอาบใบหน้า
ส่วนหญิงสาวที่นั่งมาด้วยก็บาดเจ็บที่หน้าอกแล้วก็ใบหน้าเช่นเดียวกันนะครับ
ส่วนคันที่เจ้าหน้าที่ต้องเร่งเข้าไปช่วยก็คือรถกระบะนะครับ
ตอนเดียวรถของครูอาสาช่วยเหลือเด็กยากจนขององค์กรเอกชนประจำอำเภอแม่สอดนะครับ
สภาพด้านหน้าอย่างที่เห็นเลยคุณพังยับเยินฮะมีนายชาญวิทย์ละน้อยอายุสี่สิบสองปีคนขับเนี่ยติดอยู่ในรถ
แล้วก็เมื่อกี้ที่ได้เห็นการช่วยเหลือไปก็คือหญิงสาวซึ่งเป็นครูอาสาที่นั่งด้านหน้า

เจ้าหน้าที่กู้ภัยใช้เครื่องตัดถ่างแล้วก็นำตัวออกมานะฮะ
ส่วนหลังรถอย่างที่เห็นมีครูอาสาอีกสามคน
จริงครูอาสาบาดเจ็บทั้งนั้นเลยนะครับ
ก็กระจัดกระจายอยู่ท้ายรถกระบะเลย

แล้วก็อีกคนนึงเป็นผู้หญิงอายุสิบเก้าเองคุณ
เป็นครูอาสาเสียชีวิตนะครับ
ว่าศีรษะกระแทกกับเหล็กหลังรถอย่างแรงจนเสียชีวิต
หน่วยกู้ภัยเร่งนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลนะครับ
ส่วนศพของครูอาสาอายุสิบเก้าที่เสียชีวิต

ตำรวจสพแม่สอดสอบสวนเบื้องต้น
บอกว่าก่อนเกิดเหตุคณะครูอาสา
เดินทางไปสอนหนังสือให้เด็กยากไร้จากสงคราม
แนวชายแดนอำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับ
ขณะที่เดินทางกลับเกิดฝนตกหนัก
นี่คุณผู้ชมฮะมีภาพจากกล้องหน้ารถคันหนึ่ง

คุณ นี่ฮะเมื่อกี้รถของครูอาสาที่ตัดข้ามมาเนี่ยคุณ
ถูกชนท้ายอย่างแรงและคนที่นั่งอยู่หลังรถ
คุณกระเด็นกระดอนจนกระทั่งมีครูอาสาอายุ สิบเก้า

นี่เป็นภาพของวงจรปิดถนนลื่นนะคุณนะ
และจุดนี้เขาบอกว่าเป็นจุดอันตรายม่อนหินเหล็กไฟด้วยนะครับ
เห็นชัดเจนเลยเหตุการณ์นี้ก็ถือว่า
สร้างความเศร้าโศกเสียใจให้กับเด็ก
แล้วก็ทีมงานของครูอาสาเป็นอย่างมากที่ต้องสูญเสีย
ครูอาสาที่ยังมีอายุน้อยอยู่เลยนะคุณนะ
ถือว่าเป็นคนที่มีจิตอาสา
จิตในการช่วยเหลือดูแลเด็กชายแดนด้วยนะครับ
เสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตนะครับ ค่ะ